คุณผู้ชมไปประเทศอินโดนีเซียกันต่อเลยนะคะ
ถ้าพูดถึงอินโดนีเซียเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยว

อินโดนีเซียต้องไปทางพวกเกาะต่าง
ไปดำน้ำไปลงทะเล เออ หมู่เกาะเขาเยอะนี่ครับ ที่ไหนคะ?
หมู่เกาะอุ้ยมีหลายที่อะคุณ คือ

คุณผู้ชมคะเมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองที่สวยงามมาก
ที่สำคัญเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกมือหนึ่งที่สำคัญ
ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเมืองบาตัมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ที่สำคัญเมืองบาตัมที่ตั้งเขาอยู่ใกล้กับประเทศสิงคโปร์
ก็เลยทำให้เมืองนี้มีโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ติดตามรายงานจากคุณจอมพลดาวสุโขค่ะ
อาหารทะเลเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่ง
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเมืองบาตัมของอินโดนีเซีย

ด้วยความสดสะอาดและที่สำคัญมีราคาไม่แพง
ทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาที่นี่เป็นจำนวนมาก เมืองบาตัมถือได้ว่าเป็นเมืองตากอากาศที่เงียบสงบ
ตั้งอยู่ใกล้กับประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์
โดยนักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือจากสิงคโปร์มาขึ้นฝั่งที่นี่
ในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
สอร์ทหรูริมทะเลในเมืองบาตามเปิดเผยว่า
เมืองบาตำกำลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์
ที่เดินทางมาที่นี่ได้ง่ายและสะดวกกว่าเมืองอื่น
เขาบอกว่าที่ผ่านมาชาวสิงคโปร์เดินทางเข้ามาที่นี่
คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมด
ซึ่งรัฐบาลอินโดนีเซียเองก็มีความพยายาม
ที่จะสนับสนุนให้ชาวสิงคโปร์เดินทางเข้ามาที่เมืองบาตำมากขึ้น
ผ่านการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่าง
แต่ด้วยความที่เมืองบาตัมตั้งอยู่ใกล้กับประเทศ
ที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ระดับต้นของโลก
ที่นี่จึงมีความน่าสนใจมากกว่าการเป็นเมืองท่องเที่ยว

อาคารโบราณที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ชุมชนเก่าแก่ในเมืองบาตัม
แต่เป็นสิ่งที่เพิ่งถูกเนรมิตขึ้นมาใหม่
ในฐานะสตูดิโอกลางแจ้งของบริษัทอินฟินิตสตูดิโอ
ไว้สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์โดยเฉพาะ
อินฟินิตสตูดิโอเป็นบริษัทสร้างสรรค์งานด้านสื่อและแอนิเมชัน
มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์
ก่อนจะตัดสินใจเข้ามาตั้งสตูดิโอภายในเมืองบาตัมของอินโดนีเซียแห่งนี้
จากมองว่ามีความสะดวกทั้งในแง่การเดินทางจากสำนักงานที่สิงคโปร์
และที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันอีกด้วย
จากสตูดิโอภายนอกอาคารขนาดกว่าหกไร่ที่เห็นอยู่นี้แล้ว
ที่นี่ยังมีสตูดิโอมาตรฐานโลกอีก สอง สตูดิโอ
ขนาดเกือบ สามพัน ตารางเมตร และเกือบ พันสามร้อย ตารางเมตรตามลำดับ
รวมถึงอาคารปฏิบัติการด้านแอนิเมชั่นด้วย
จากปัจจัยด้านที่ตั้งที่เอื้ออำนวยแล้ว
บริษัทยังมีความเชื่อมั่นในความสามารถโดยเฉพาะด้านแอนิเมชันของชาวอินโดนีเซียด้วย
เขาบอกว่าเท่าที่ทำงานร่วมกับคนอินโดนีเซียมา
ก็พบว่าคนที่นี่มีความคิดสร้างสรรค์ โดยเฉพาะชาวอินโดนีเซียที่อยู่ในแวดวงแอนิเมชัน
และด้วยความที่อินโดนีเซียมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นและแตกต่าง
ก็อาจจะส่งผลให้งานของชาวอินโดนีเซียมีเอกลักษณ์ที่ต่างออกไป
ความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์กับประเทศสิงคโปร์
ที่เป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจของโลก
แต่ก็มีข้อจำกัดในด้านพื้นที่
ทำให้เมืองบาตำแห่งนี้ไม่เพียงเป็นเมืองตากอากาศ

แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ที่นี่ขยายตัว
ในฐานะเมืองคู่ขนานไปกับเศรษฐกิจของสิงคโปร์ด้วย
จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

หาเวลาพักร้อนไปเที่ยวกันก่อนดีกว่านะ
ตอนนี้ใกล้สิ้นปีแล้วยังหาเวลากันไม่ได้เลย